ไปถึงข่าวนี้ข่าวนี้คนเขาพูดถึงกันเยอะเลย
คือเป็นหลักสูตรการปฏิบัติธรรมของสำนักสงฆ์นะฮะที่ศรีสะเกษ
คืออย่างนี้เขาบอกว่าอนุญาตให้ผู้ปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้า
ที่เป็นสามีภรรยากันถ้ามาที่นี่เนี่ยสามารถเสพเมถุนได้
และจะมีการใส่สวมชุดสีรุ้งแล้วมีการเปิดเพลง
มีการเต้นกันอย่างสนุกสนานเหมือนงานแฟนซีเลย

นะครับเราส่งพิติไปครับนะฮะ
นายกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับ
ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่ศรีสะเกดครับ
ไปเห็นเนี่ยลูกศิษย์วัดบริเวณประตูทางเข้าโผล่นะฮะ
อยู่ที่ในถังน้ำขนาดสองร้อยลิตร
ลูกศิษย์บอกว่าถ้ามุดน้ำแบบนี้นะเขาเรียกว่ามุดถังน้ำดับวิญญาณ นะครับ อ๋อ
ซึ่งจะมีน้ำเปล่าไม่มีการใส่สมุนไพร น้ำมนต์อะไรนะ

เขาบอกว่ามันใช้ถังร่วมกันไม่ได้ไง
ติต้องไปหาซื้อถังสองร้อยลิตรมาเอง

คือของใครของมันนี่พี่ติพร้อมแล้วพี่ติพร้อมแล้วนะฮะ
คือทีมข่าวตะเวนหาซื้อจนพิติได้ถังนี้มา
แล้วก็อันนี้คือการ ปฏิบัติทดสอบ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะ
ทดสอบแบบเบื้องต้นก่อนลงถังก่อน

มีการวิธีกลั้นลมปลานบนบกครับจากนั้นก็ฝึกในถังน้ำ
ขั้นตอนคือต้องการต้องเป่าลมออกจากปากจนหมดนะพี่ติ

เมื่อลมหมดให้กลั้นหายใจทางปากและจมูกและย่อตัว
มุดลงไปในถังน้ำครับอภิติฝึกให้ดูหน่อยครับ

ตาจะปากแมวทองด้วยแมวสดือเนี่ยท้องเรา
เป่าแล้วมันจะมันจะลงมันจะลมมันจะออกหมด

คราวนี้ลองปฏิบัติจริงในถังน้ำแล้ว
แต่ก่อนจะลงไปในถังลูกศิษย์แนะนำบอกว่า
คุณติคุณต้องยกมือไหว้ขอขมาต่อ
พระเจ้าถังน้ำซะก่อนนะ

นั่นแหละ เอาท่วมหัวไปเลย

ไปสุด มือปล่อย เออ
สิ่งใดที่ไม่มีเสียงนั่นแหละดีที่สุด
มันเป็นยังไง ลองเล่าดิมันเป็นยังไง
ครั้งแรกของเรานะครับผมก็จะรู้สึกว่า

ก็คือกลั้นทั้งลมหายใจที่จมูกแล้ว
ที่ปากก็คือแล้วเราก็ดำลงไปในน้ำก็คือ

เดี๋ยวเราจะไปลองกันอีกสักหนึ่งรอบเดี๋ยว

ช้ได้เหมือนกันนะพี่ตินะครั้งแรกได้สิบหกวิครับ
รอบสองก็ทำได้นานขึ้นอีกเล็กน้อย

ขณะที่ลูกศิษย์ที่ฝึกมุดน้ำดำน้ำให้ข้อมูลบอกว่า
ปฏิบัติธรรมที่ที่นี่เนี่ยมาสองปีแล้ว
โดยฝึกหลักสูตรสะเทินน้ำสะเทินบก
จนสามารถบรรลุเป็นอริยบุคคลแล้ว

ก่อนหน้านี้นะเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีก
แต่พอมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งนี้

ขณะที่พระกรรณญาถวรธรรมโมนะครับ
ประธานสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญยืนยันบอกว่า
คำสอนที่นำมาสั่งสอนลูกศิษย์เนี่ยนะ

แล้วก็ไม่ได้ผิดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
คนที่เข้ามาในวัดเนี่ยล้วนแต่มีความศรัทธา
ส่วนที่มีการเปิดเพลงเสียงดัง
และต้องให้ลูกศิษย์ที่มานั่งปฏิบัติธรรม

ก็อ้างว่าคลิปที่พระกรรณญาเต้นแล้วก็ทำท่าดีอกดีใจเนี่ย
เพราะว่าลูกศิษย์สามารถบรรลุธรรมอันเป็นอริยบุคคลแล้ว

แล้วก็ชี้แจงบอกว่าลูกศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรม
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน
เพราะว่าทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยตั้งใจมาปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะครับขณะเดียว
กันครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวไปที่วัดป่าศรีสำราญไปสอบถามพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ฝ่ายธรรมยุทธ์ทราบว่า
ท่านได้สั่งตั้งคณะสงฆ์สอบอธิกร
อธิกรคืออะไรสอบอธิกรคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ว
และต้องหาข้อยุติสะสางให้ได้ครับ

ทั้งกระบวนการสอนและสาระของพระธรรมวินัย
เจ้าคณะผู้ปกครองได้สั่งให้ปรับปรุงวิธีการสอน
ซึ่งพระกรรณญาสามารถนะฮะ
เอาไปปรับปรุงได้เขาก็รับปากนะ

เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดยืนยันว่าการ
เทศนาสั่งสอนญาติโยมต้องเป็นไปตามแนวทางคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งหลังจากมีคำสั่งไปแล้วคณะสงฆ์ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ใช่สั่งไปอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวจะไปติดตามดูด้วยว่าพระกรรณญาเนี่ยได้ปรับปรุงหรือเปล่า
หากเพิกเฉยก็จะพิจารณาแนวทางปกครองต่อไป
ส่วนพระมหาภัยวันวรวันโนสิครับ
พระวัดสร้อยทองที่กรุงเทพมหานครเราเนี่ยนะฮะ
บอกว่าสิ่งที่พระกรรณญาเนี่ยทำเนี่ยเป็นเรื่องผิด
เพราะว่าพระสายวิปัสนากรรมฐานจะไม่สอนเรื่องเพศ
จะไม่สอนเรื่องการทรมานร่างกาย
สะท้อนให้เห็นว่าพระกรรณญาเนี่ย ท่านท่านพูดนะฮะ
บอกว่าไม่มีความรู้ในพระพุทธศาสนาเลยนะครับ
ส่วนการแต่งกายด้วยชุดสีรุ้งอ้างว่าเป็นชุดธรรมชาติและบริสุทธิ์
ท่านบอกว่าเป็นการอุปโลกขึ้นมาทั้งสิ้น ครับ
แล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะ
และคณะสงฆ์ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปตรวจสอบสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
คืออย่างนี้ฮะเขาใช้คำว่าวัดแต่จริงเนี่ยเป็นเพียงสำนักสงฆ์นะครับนะครับ
แล้วก็ท่านบอกว่าตรวจสอบเลยท่านบอกว่าพฤติการแบบนี้มีอีกเยอะหลายวัดเลยนะครับหลายสำนักสงฆ์เลยให้ตรวจสอบหน่อยครับ อืม มีเทพเจ้าถัง